ข่าวแรกพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวสนุก
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสนุกสนานกันหน่อยดีกว่า
ไปที่จังหวัดสุรินทร์ พาไปดูขบวนแห่บั้งไฟค่ะแต่นี่เขาไม่แห่กันธรรมดานะ มีอะไรฮะ
เป็นการฉลองเจ้าพ่อศรีนครเตาใช่ไหมคะ
ภายในงานนี่โอ้โหเขามีการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านแบบเฮฮา

ที่สืบทอดกันมายาวนานด้วยนะคะ แน่นอนมีงานแบบนี้ต้องมีการจัดประกวดเขาประกวดขบวนแห่กันจากตำบลต่างๆทั้งชุมชนในเขตเทศบาลตำบลรัตนบุรีเขาบอกแต่ละขบวนเนี่ยมีการนำสินค้าพื้นถิ่นแบบนี้แหละค่ะแล้วก็รวมถึงมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ชาวบ้านมาประยุกต์มาประกอบกันด้วยคุณดูครับ นี่
จับปลาเมื่อสักครู่ นี้ นี่อะไรฮะ แต่งแต่งเป็นรูปอะไรนะเนี่ย อ๋อเฮลิคอปเตอร์ฝน หลวง ครับ เออแล้ว ก็มีการปลูกข้าวอันนี้ เฮลิคอปเตอร์เหรอคุณอ๋อฝนหลวงฝนหลวง เมื่อสักครู่เขียนว่าฝน หลวงนะคะก็สร้างสีสันรวมถึงเสียงหัวเราะความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานยาวกว่าสองกิโลเมตรเลยนะคะ
เขาบอกว่านอกจากที่เห็นนี้แล้วนะมีการจำลองพิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญด้วย
ใช้อุปกรณ์หาปลาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ เนี่ยแหละค่ะโดดเด่นสุดก็คือเฮลิคอปเตอร์โครงการฝนหลวงนั่นแหละครับ
เพราะว่าเขาเอารถยนต์กระบะอปพรมาแต่งทาสีลายพรางสีฟ้าซะสวยเลย
แล้วนี่ทำอะไรกันครับคุณเนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นสีสันในการจำลองกระทะทองแดงคุณอ๋อ
ในนรกกระภูมิใช้สำหรับลงโทษคนทำบาปโกงบ้านกินเมือง
เขาบอกว่าคนโกงต้องถูกต้มในกระทะทองแดงแบบนี้แล้วก็ถูกหอกทิ่มแทงตลอดเวลาด้วย
เขาบอกว่าผู้แสดงถึงใจมากประหนึ่งว่าตอนนั้นร้อนเหลือเกิน
คนถูกต้มเนี่ยถึงใจอันนี้สวยงามนะ ใช่ส่วนอันนี้ก็เป็นการแสดงนะคะ
คือเขาบอกแล้วว่ามีการจำลองวิถีชีวิตแล้วก็เมื่อสักครู่นี้คือการสอดแทรกคติธรรม
นี่ดีดพินดีดพิน ใช่แล้วก็มีการแสดงทางด้านของวัฒนธรรมดนตรีการเล่นต่างๆนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการระลึกเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมรวมถึงแฝงธรรมะเตือนใจด้วย
งานจัดขึ้นจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นประเพณีตามความเชื่อก่อนถึงฤดูการทำนาค่ะ
โดยชาวรัตนบุรีเขามีความเชื่อถืออย่างเคร่งครัดนะคะว่า
ถ้าหมู่บ้านไหนไม่จัดงานบุญบ้างไฟแล้วและไม่จัดพิธีกรรมบวงสวงเจ้าพ่อแล้วเนี่ย
อาจจะเกิดภัยพิบัติกับผู้คนในชุมชนได้
เพราะฉะนั้นเขาก็จัดกันทุกปีแถมจัดยิ่งใหญ่แบบนี้เลย

โดยนอกคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาโคราชร้อนมาก
ยังไม่มีฝนตกแต่ว่าพื้นที่กรุงเทพคุณ

แถวบางเขนฝนตก ผมก็แปลก ใจ อา มาแล้วเห รอ?
แต่ไม่แปลกใจมากเพราะว่าคุณคุปตนันเขาบอกแล้วว่า